เป็นเกี่ยวกับคนพิการเหมือนกันค่ะเป็นคนพิการที่โดนหลอก
เป็นคนขายลอตเตอรี่มีผู้หญิงคนนึงทำทีเป็นลูกค้าเนี่ย
เอาแบงค์ปลอมมาแลกมาแตกเป็นแบงค์ย่อย
แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไปส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
คือเขาก่อคดีเยอะนะคุณผู้ชมเพราะเนี่ยเขาไปในร้านขายของชำ
ร้านขายของชำเนี้ยมีคุณยายอยู่ไงเขาก็เอาแบงค์ปลอมเนี่ย
ไปซื้อของแล้วก็ส่งแบงค์ปลอมให้คุณยาย
คุณยายก็ทอนตังมานี่อันนี้ภาพในกล้องวงจรปิดจับได้เลยนะคะ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่บอกไงว่าไปหลอกคนขายลอตเตอรี่เนี่ย
คนขายลอตเตอรี่คือนายชุ่มทูลขุนทศอายุสี่สิบเอ็ดปีนะ
น่าสงสารมากเดี๋ยวให้ดูหน่อยค่ะเพราะว่าคนขายลอตเตอรี่เนี่ย
เขาพิการแต่กำเนิดทีนี้มิจฉาชีพคนนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะ
ก็ทำทีมาขอแลกแบงค์คือขอแตกแบงค์อะ
เอาแบงค์ห้าร้อยมาแล้วขอแลกเป็นแบงค์ย่อยทีนี้ ก็
ไหนแลกแบงค์แล้วงั้นซื้อสลากด้วยละกัน
ใบหนึ่งแปดสิบบาทให้ไปแบงค์ห้าร้อยเจ็ดใบ สามพันห้า
ถูกไหมทีนี้พอซื้อสลากแปดสิบบาทอ้าว
ก็ได้สลากไปใบหนึ่งและคนขายก็ทอนเงินไปให้ สามพันสี่ร้อยยี่สิบ บาท
หักค่าสลากไปแปดสิบบาทนี่ได้ทั้งเงินสดและได้สลากไป
หนีไปเลยคุณผู้ชมทีนี้เมื่อวานเรานำเสนอข่าวนี้
เราบอกประวัติเขาไปด้วยว่าเขาเคยก่อเหตุลักษณะนี้ล่าสุดจับได้แล้วนะคะ
ตำรวจไปรวบตัวได้พร้อมของกลางตอนที่จะขึ้นรถบขศจะกลับบ้าน
ในพื้นที่อำเภอบ้านฝางที่ขอนแก่น
ผู้หญิงที่เป็นมิจฉาชีพชื่อนางสาวกันนิกา
คูลโคตรอายุสามสิบหกปี
ซึ่งทางด้านผู้กำกับสพเมืองขอนแก่น
พันธุ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจบอกนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ผู้เสียหายมาแจ้งความ

เขาทำงานอยู่ในร้านซ่อมรถอยู่ในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ทีนี้ตำรวจเขาวางกำลังกันเลยค่ะซุ่มดูความเคลื่อนไหว
หลังจากนั้นพอเขารู้ความเคลื่อนไหว
แล้วก็เลยไปจับกลุ่มตอนที่ผู้หญิงมิจฉาชีพคนนี้
กำลังจะขึ้นรถกลับบ้าน
คุมตัวเสร็จนำตัวมาสอบสวนค่ะ
ผู้หญิงเสื้อสีเทาในลูกศรนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้พอมาสอบสวนเธอก็สารภาพ
ก่อเหตุมาแล้วเจ็ดครั้ง
นี่คนที่นั่งหันหลังนี่แหละนะคะเป็นมิจฉาชีพ

ทีนี้เธอบอกนะเธอจะเลือกผู้สูงอายุ

แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาแบงค์ปลอมเนี่ย

รายล่าสุดคือพ่อค้าสลากที่เขาพิการตั้งแต่กำเนิด
ก็เลยหลอกซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลใบหนึ่ง

เธอบอกอีกด้วยนะว่าแบงค์ปลอมที่เธอทำมาคุณผู้ชม
ต้องดูนะดูเผินมันเหมือนใช่ไหม
แต่วิธีการของเขานี่คือง่ายมากเลย
เอาไปถ่ายเอกสารแค่นั้นเลย
ถ่ายเอกสารแล้วก็ตัดให้พอดีกับขนาดจริง

ตำรวจเตือนอย่าทำตามเด็ดขาดเพราะว่าใช่
เมื่อท่านเอาไปก่อเหตุแล้วท่านถูกจับแน่
เพราะว่าท่านอย่าคิดว่าท่านจะไปรอด
คุณแล้วอันนี้เขาเอาไปถ่ายเอกสารที่ร้านถ่ายเอกสาร
งั้นร้านถ่ายเอกสารต้องไปตรวจสอบนะว่าแบบรู้เห็นไหม
คือความจริงถ้าเห็นแบบนี้ต้องห้ามกันไง
ตำรวจก็ย้ำแหละว่าท่านไปไม่รอดแน่
ท่านใช้ได้ใบสองใบท่านก็ทวนถูกจับแล้ว
ใช่ค่ะก็เธอบอกนะว่าที่ต้องก่อเหตุแบบนี้
ต้องการหาตังค์จะเอาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว
มีสามีมีลูกแต่พอเป็นแบบนี้ค่ะ
ได้เงินมาไม่ได้ใช้ค่ะคุณผู้ชมติดคุกแน่นอนนะคะ
ต้องการหาเงินใช่ไหมอ้าวเสี่ยงโชคแต่พอน้อยดีกว่า
แต่ก็ต้องลุ้นเหมือนกันว่าจะโชคดีไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงดีไปทำบุญไหม
ใช่ หรือว่าไปดูตัวเลขตามที่ต่างๆดีแต่ตอนนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ไพรวัลย์แสงสุนทร ทำบุญขอพรกันก่อนแล้วกัน
ล่ามภาษามือของเราอยู่หน้าจอด้วย นะครับ ได้เวลา ค่ะ ค่ะ